คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้หน่อยค่ะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับน้องหมาตัวนี้น้องหมาตัวนี้มันมาป้วนเปี้ยนที่ล้อรถซ้ายด้านหลังแล้วเดี๋ยวไปดูนะปฏิกิริยาของมันมันเป็นยัง ไงค่ะ ครับ ครับ ครับ
นี่คุณผู้ชมดูนะผู้ชายใส่เสื้อเหลืองนี่เขาหยิบของอยู่ท้ายรถแล้วเห็นน้องหมามันเดินมาไหม
พอเดินมาถึงปุ๊บถึงล้อรถปุ๊บมันดมดมดมดมอะไรสักอย่างแล้วคุณผู้ชมดูดีๆพอหมามันดมเสร็จแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ

แล้วเพื่อนหมาก็มาเพื่อนหมาก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอง
แต่ทีนี้ผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยคือเขาก็มองมันนะ
หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นรถแล้วรถคันนี้ก็ขับออกไปอะค่ะ
ทีนี้ไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา
คลิปเนี่ยมันประมาณหนึ่งนาทีสิบห้าวิแล้วหลังจากนั้นมันก็ตัดไป
แล้วก็เขียนว่าน้องหมาโดนอะไรทำไมจู่ลงไปดิ้นแบบนั้น
แล้วคนเขามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะนี่ไปโดนงูหรือเปล่า
งูมันพ่นพิษใส่ตาหรือเปล่ามันอยู่ที่ล้อหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นแมลงที่มันมีพิษต่อยมา
หรือมันไปดมตรงแบบตรงล้อมันมีอะไรร้อนอยู่ไหม
ทีนี้พอโดนจมูกมันก็ตกใจจนแบบชักดิ้นชักงอ
นี่คนก็ไปแสดงความคิดเห็นเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่บางคนก็บอกว่าเอาจริงคือถ้าสมมุติเกิดว่าเจองูเนี่ย
อย่างน้อยงูมันต้องเลื้อยออกมาจากล้อรถแน่
เออรวมถึงถ้าเกิดว่ามันมีงูอยู่จริง
คือเจ้าของรถคนที่เขาเสื้อเหลือง

แต่ในคลิปคุณผู้ชมพอมันตัดไปก่อน
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายน้องหมามันเป็นอะไร
มันตายหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะคะ